การเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานะ
สืบเนื่องมาจากการพักอยู่ในบ้านพักของทหาร
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตุลาการสารรัฐธรรมนูลนะครับ
ใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยกรณีคำร้องเรื่องบ้านพักทหารของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายรัฐมนตรีเพียงแค่ยี่สิบกว่านาที
ก่อนจะมีมติเป็นเอกฉันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีความผิดนะครับ
ไม่พ้นจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ
โดยสารรัฐธรรมนูลเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักรับรองของกองทัพบกได้
แม้ว่าจะเกษียณอายุไปแล้วเพราะเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพบกมาก่อน
และยังดำรงตำแหน่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกปี สองพัน
และตามระเบียบบ้านพักของกองทัพบกปี สองพัน
แม้ปัจจุบัน พลเอกประยุทธ์จะเกษียณจากตำแหน่งผบทบ ดำรงตำแหน่งเป็นนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่บ้านพักประจำตำแหน่งของนายรัฐมนตรีก็คือบ้านพักบ้านพิศนุโลกยังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุงนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายรัฐมนตรีในการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศนะครับ
การกระทำทุกอย่างล้วนเป็นประโยชน์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะให้นายรัฐมนตรีมีที่พักในขณะที่ยังดำรงตำแหน่ง
เมื่อพิจารณาระเบียบกองทัพบกว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ห้า
ที่กำหนดว่าผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบกต้องมีคุณสมบัติตามข้อใดข้อหนึ่งดังนี้
เป็นข้าราชการประจำการสังกัดกองทัพบก ที่มีชั้นยศพลเอก
เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาติ และเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกมาแล้ว
และข้อ สิบเอ็ด กำหนดว่า บ้านพักรับรองที่กองทัพบกกำหนดให้กองทัพบกพิจารณาความเหมาะสม ในการสนับสนุนงบประมาณค่ากระแสไฟฟ้าและน้ำประปา
ตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต่อการพักอาศัยตามความจำเป็นและเหมาะสมในการใช้งาน
ประกอบคำชี้แจงของผู้บัญชาการทหารบกที่ชี้แจงว่า
ขณะผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า
ผู้ถูกร้องยังคงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอยู่
ผู้ถูกร้องจึงเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัย บ้านพักรับรองกองทัพบก โดยอาศัยระเบียบกองทัพบกว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ห้า และเมื่อผู้ถูกร้องเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน
แต่ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ ก็ยังคงเป็นผู้มีสิทธิพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบกดังกล่าว
เนื่องจากผู้ถูกร้องเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาติ
และเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกมาแล้วตามข้อ ห้าจุดสอง หาใช่อาศัยในบ้านพักรับรองในฐานะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงสถานะเดียวไม่
นี่ก็คือกรณีการอาศัยในบ้านพักนะฮะ ส่วน ทีนี้อยู่ ในบ้าน พักของทาง กองทัพบกแต่ว่าทาง กองทัพบกเป็น ผู้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ นะครับ ใช่ค่ะ ร้อยหกสิบข้อ สุดท้ายประกอบมาตราแปดสิบหก อนุว่า ด้วยการ เลือก ตำแหน่ง
คำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญ นี้นะครับ ระบุ ว่ากรณีที่ กองทัพ บกเป็น ผู้ต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟให้ ประธาน สภาผู้แทน ราษฎรผู้ ร้อง ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ
กองทัพบกให้สิทธิ์กับทุกคนที่เข้าเงื่อนไข ไม่ได้ให้สิทธิ์เฉพาะพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
จึงเป็นไปตามดุลยพินิษฐ์ของกองทัพบกตามระเบียบไม่ใช่การหาผลประโยชน์ส่วนตัว
ไม่เป็นการปฏิบัติที่ขัดกับประโยชน์ของประเทศและไม่ผิดจริยธรรม
ซึ่งกองทัพบกพิจารณาจัดบ้านพักรับรองกองทัพบกและสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้าและน้ำประปา
ใช้งานในบ้านพักรับรองเป็นไปตามระเบียบกองทัพบกว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรอง
กองทัพบก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว จึงไม่เป็นกรณีการถือประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ของประเทศ
ไม่เป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบเพื่อตนเอง ไม่เป็นการขอ เรียกรับ หรือยอมจะรับทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นใดในประการที่อาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่
และไม่เป็นการกระทำอันเป็นการ
ขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม
เว้นแต่เป็นการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายระเบียบและข้อบังคับให้รับได้
ดังนั้นผู้ถูกร้องจึงไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยว่า
ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ก็เป็นมติเอกฉันท์นะฮะเก้าต่อศูนย์นะครับขององค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกต่อนะฮะวันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านผู้
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย สิบห้า นาฬิกานะฮะ
หลังจากนั้นครับเมื่อสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้ว
พลเอกประยุทธ์ก็เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะฮะ
นี่คือที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
วันนี้ถ้าที่ทำเนียบนะผู้สื่อข่าวเราบอกว่าท่านนายกก็สีหน้าค่อนข้างเรียบเฉย
วันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะครับ
ก็ไปเจอเจ้าตัวเงินตัวทองอีกแล้ววันนี้ที่ทำเนียบ มันก็มีเยอะ ค่ะ
มีขาใหญ่ขาประจำอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่แถวนั้นเยอะฮะ
มันจะมีท่อระบายน้ำอยู่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะจะมีท่ออย่างนี้
ใช่ โอ้ยเมื่อก่อนวิ่งไปถึงนู่นอะเขาดินอะ แล้วก็จะมีตัวเงินตัวทองเยอะ
ใช่ ใช่ไหมนี่ฮะก็มันอยู่แถวแถวเนี้ยแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะฮะก็ ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าอะค่ะ
ตอนเช้าตอนลงพื้นที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
พายเรือพูดคุยกับประชาชน
บอกว่าได้สูดอากาศดีแล้วมีความสุขค่ะ
นี่คือก่อนที่ศาลจะอ่านคำ วินิจฉัย ครับ ก่อนค่ะก่อนคือตอนเช้าเนี่ยลง ไปพายเรือเองแบบนี้นะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการและพบประชาชนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็ไปสักการะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม
มีกิจกรรมโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมทำเกลือสปา ทำน้ำหวานจากดอกมะพร้าว
การบริหารจัดการน้ำสะอาดคลองผีหลอกหลายกิจกรรมค่ะ
ระหว่างเดินดูกิจกรรมนายกรัฐมนตรียิ้มแย้มตลอดนะคะ
ถึงแม้จะใส่หน้ากากอนามัยอยู่ผู้สื่อข่าวบอกท่านยิ้มจริงค่ะ

อารมณ์ดีแต่เช้า นายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้สึกมีความสุข
ที่ได้เห็นประชาชนมีความรักความสามัคคีกัน
ชาวแม่กลองมีความรักความสามัคคีกันก็ควรจะรักษาให้นานที่สุด
แล้วก็พายเรือเองเลยตามภาพเมื่อสักครู่
แล้วก็ขอนั่งคัดท้ายแทนในสวนนะคะ
เพราะว่าอยู่ริมคลองพายเรือมาตั้งแต่เด็กท่านนายกบอกแบบนี้
จะขอลองพายดูหน่อยจะย้อนความจำหน่อยว่าตอนเด็กเคยพายเรือเอง
ตอนนี้จะยังพายได้ไหมขอนั่งท้ายแบบนี้นะคะ

คล่องแคล่วเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
นายกพายเรือเป็น ตอนเด็กท่านนายกเคยพาย เคยสิอยู่ริมคลองอะ คลองบางขุนเทียนเลย พายเรือ ครับครับ รับรับพายรับพายรับพาย ดีแล้วได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
นี่นะคะตามที่คุณผู้ชมได้ยินเลยคือนักข่าวก็ถามว่าท่านพายเรือเป็นเหรอ
พายเป็นสีพายเรือมาตั้งแต่เด็กอยู่ริมคลองนะครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินกิจกรรมของหมู่บ้านรางวัลพระราชทาน
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขบ้านคลองวัว
ไปดูวิสาหกิจชุมชนนะคะมีการแปรรูปกล้วยหักมุก
การทำมะพร้าวแปรรูปครบวงจรก็มีประชาชนมารอต้อนรับอย่างที่เห็นนะคะ
บอกว่าขนาดหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดนะหลวงพ่อยังสู้เลย
แล้วก็หลวงพ่อก็เลยให้กำลังใจนายกบอกนายกต้องสู้
อันนี้คือตะกรุดที่หลวงพ่อท่านมอบให้กับนายกนะคะ

ถามแล้วครับไม่ถึงไม่ถึงสามพันถามแล้วครับ ไม่ถึงสามพัน ไม่ถึงไม่ถึง สบายมากสบายมากสบายมาก หลวงพ่อแดงเก
เปิดเลยครับเปิดเลย ถอยครับ
เปิดเลยครับ

เป็นรองผู้ว่า

นับไปนับ ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้อง ไม่มี สิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย ยังสู้เลย เราถามว่าเมืองเนี่ย ช่วยท่านคิดหลายเรื่อง น้ำต้องสะอาดแม่กลองน้ำต้องสะอาด
นี่นะคะเมื่อสักครู่เห็นทีมงานขึ้นภาพตะกรุด
ที่หลวงพ่อท่านมอบให้กับนายกรัฐมนตรี
งั้นขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
ตะกรุดรุ่นนี้เนี่ยเป็นของดีหายากค่ะ
เพราะว่ามีชนวนโลหะเก่าของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
แล้วก็ยังมีไหมเบนจรงห้าสี
ที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ

ตำราที่ถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
กรุดรุ่นนี้เป็นของดีที่คนเขาก็สะสมกันเยอะเลยค่ะ
ก็สะสมกันมากที่สุดรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อแดงเลยนะคะ
พุทธคุณอย่างที่เห็นค่ะโชคลาภเรียกทรัพย์เรียกเงิน
เนี่ยนะคะเจรจางานธุรกิจค้าขาย

ท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างด้วยค่ะ
ในช่วงท้ายของการลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ได้เห็นความรักความสามัคคีก็มีความสุขนะคะ
พี่น้องประชาชนก็บอกท่านนายกรัฐมนตรีว่าจะร่วมมือกัน
ท่านนายกก็ตอบว่าก็อยากจะร่วมมือกับทุกคนจริง
เพราะไม่ว่าจะรัฐบาลไหนเนี่ยการทำงานไม่ได้สามารถทำเพียงคนเดียวได้
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนด้วยนะคะ ครับ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับธรรมเนียบรัฐบาล
คนก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ตะโกนกันเสียงดังเลยค่ะ
ลุงตู่สู้แล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีนะคะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูลได้อ่านคำวินิจฉัยนะครับว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชาไม่มีความผิดไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งนะฮะ
กรณีการพักอาศัยในบ้านพักของทางกองทัพนะครับ
ทางเลขาธิการพักเพื่อไทยซึ่งเป็นคนยื่นคำร้องนะฮะ
นายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชศรีมาพักเพื่อไทยนะครับ
ในฐานะผู้ยื่นคำร้องวันนี้ไปฟังที่สารรัฐธรรมนูญนะครับ
หลังจากนั้นออกมาให้สัมภาษณ์นะครับโดยบอกว่า
ก็ถือว่าตัวเองเนี่ยได้รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างถึงที่สุดแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ข้อเท็จจริงที่ยื่นไปเนี่ย
จะไม่ตรงกับเรื่องของการวินิจฉัย
โดยบอกว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนายกรัฐมนตรีความจริงแล้ว
ที่บอกว่าต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
แต่นายกรัฐมนตรีคนอื่น

รับการดูแลจากรัฐ ไม่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษแต่อย่างใด
ข้อเท็จจริงที่เราเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ย ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
ผมฟังคำวินิจฉัยเมื่อสักครู่นี้ว่า นายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความ ดูแลเป็นพิเศษ

ในเรื่องนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก่อนๆนะฮะ
ก็ไปบ้านอยู่บ้านพักตนเองเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ได้รับการดูแลจากรัฐเช่นเดียวกันนะครับ
ในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีมาตรการพิเศษ เกินกว่าปกติเป็นอย่างไรนะครับอันนี้
ในอนาคตนะครับหน่วยงานอื่นนอกจากกองทัพบก
หรือกองทัพอื่นหรือกระทรวงอื่น
ถ้าได้ออกระเบียบภายในเอง

ข้าราชการที่เกษียณไปแล้วนี่สามารถ
โดยมีคุณงามความดีทำประโยชน์ให้แผ่นดินเนี่ย
ถ้าหน่วยงานอื่นเอาไปแนวนี้ไปปฏิบัติตามเนี่ย
ผมกังวลว่าคงจะต้องมีงบประมาณในการก่อสร้างบ้านอีกเป็นจำนวนมากนะครับ
นายประเสริฐบอกว่ากังวลว่ากองทัพจากนี้ไปนะครับ
จะมีงบประมาณในการก่อสร้างบ้านพักอีกจำนวนมาก
เพื่อรองรับทหารที่เกษียณและทำคุณงามความดีกับแผ่นดิน
ซึ่งพักเพื่อไทยจะติดตามตรวจสอบเรื่องการปฏิรูปกองทัพต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องบ้านพักสวัสดิการตามที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์อดีตผบทบเคยบอกเอาไว้
เพราะทหารผู้น้อยไม่มีบ้านแต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณ
ยังอยู่บ้านพักในค่ายทหารซึ่งถือว่าเป็นช่องว่างความเหลื่อมล้ำ
จึงต้องมีกฎหมายเพื่อผลักดันเรื่องความเหลื่อมล้ำต่อไปนะฮะ
ขณะที่โฆษกภักดิ์เพื่อไทยนางสาวอรุณีกาศยานนท์ บอกว่า
พลเอกประยุทธ์จะไม่ผิดตามคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องของวิกฤตความชอบธรรมและจริยธรรม

ขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
บอกว่าคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลในวันนี้
ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายทางการเมืองนะฮะหลัง
จากนี้ก็จะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หรือว่าเรียกร้องทางประชาธิปไตยต่อไป
โดยมองว่าประชาชนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
จะออกมาเรียกร้องมากขึ้นเรื่อย

นางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ครับ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ โดยบอกว่าเรื่องบ้านพักของนายรัฐมนตรีจบแล้ว ใครไม่จบเจอปารีณา นี่ฮะแล้วก็มีแฮชแท็กใส่ผ้าใบเตรียมไปแจ้งความ อืม ค่ะ อื